จากการเสนอพิธีกรรมการแสวงหาโชคลาภจากสถานที่ต่าง
เช่นงวดการออกรางวัลเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา
ด้วยการหยอดเลขเข้าไปในหลุมตัวบึ้ง
จำได้ไหม หลายคนหลายคนอยากจะดูซ้ำ
หลายคนส่งไลน์มาในช่วงข่าวต่างบอกว่าอยากจะดูซ้ำดูได้ที่ไหน
ใช่นะครับทำให้มีแฟนนักเสี่ยงโชคร้องขอมาให้

เราจึงส่งคุณเศรษฐาโสรินผู้สื่อข่าวสายตัวเลขของเรา สายใหม่
ใหม่ไปที่สกลนครด้วยเมื่องวดที่ผ่านมานะฮะ
ได้โชคลาภจากการหยอดเลขลงไปในหลุมบึ้งเนี่ยนะ
หลายต่อหลายคนดังนั้นเราพาคุณผู้ชมไปดูกันอีกสักครั้งหนึ่ง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีพาคุณผู้ชมมาที่บริเวณสวนสาธารณะ
บ้านน้ำพุงสามัคคีตำบลเต่างอยอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร
หลังจากชาวบ้านที่นี่ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลครั้งที่ผ่านมา เกือบ ทั้งหมู่บ้าน Malayo din.
โดยเชื่อว่าพญาเต่างอยนั้นให้โชคให้ลาบ
ทีมข่าวจึงเดินทางมาดูให้เห็นกับตา
ซึ่งก็ได้พบว่ามีชาวบ้านเดินทางมาไม่ขาดสาย
รูปปั้นพญาเต่างอยถูกสร้างขึ้นให้เป็นสัญลักษณ์ของอำเภอเต่างอยเมื่อปี สองพัน
จากการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้าน เพื่อเป็นศูนย์กลางของคนในชุมชน
คำว่างอยในภาษาอีสานแปลว่าการยืนหรือนั่งในที่สูงกว่าระดับพื้นปกติ
และคำว่าเต่างอยจึงหมายถึงเต่าที่กำลังอยู่บนที่สูงกว่าระดับริมตลิ่ง
จากคำบอกเล่าของผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านแห่งนี้
บอกว่าสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ก่อนที่จะพากันมาตั้งหมู่บ้านที่นี่
ได้พบกับเต่าที่ขึ้นมางอยอยู่บนริมตลิ่งจำนวนมาก

จนกลายมาเป็นชื่ออำเภอในปัจจุบัน
ตรงนี้จะเป็นความศรัทธาความเชื่อ
ของของส่วนบุคคลของแต่ละบุคคลที่มีความเชื่อ
นะครับบางคนก็มีอาจจะเล่าต่อสืบกันมาว่า
พญาเต่างอย อาจจะมีการให้ อะไรก็แล้ว
แต่ที่ไปขอบนบานสารกล่าว

อย่างนี้ก็มีปากต่อปากเล่าต่อกันไป
นะครับก็เลยมีผู้ศรัทธาที่จะมาขอ
โดยเฉพาะโชคลาภหรืออะไรก็แล้ว
แต่ที่ที่ต้องการที่อยากจะให้บรรลุความสำเร็จ
ในชีวิตของตนเองความเป็นอยู่ความเจ็บป่วย
หรือแม้แต่กับอะไรก็แล้วแต่ที่ตนเองปรารถนา

ชาวบ้านที่ถูกรางวัลจากครั้งที่ผ่านมา
มีการบอกต่อกันว่าพญาเต่างอยไปเข้าฝัน
บอกให้นำตัวเลขที่หน้าอกไปซื้อรางวัล

ชาวบ้านจึงนำน้ำแดงและผักบุ้งมาถวาย
และเชื่อว่านอกจากพญาเต่างอยจะให้โชคให้ลาบแล้ว
ยังสามารถขอพรในเรื่องต่างๆให้เป็นผลสำเร็จได้ด้วย
รูปปั้นพญาเต่างอยมีความสูงประมาณสามเมตร
และจะมีพระพุทธรูปรอบๆกระดองเต่าจำนวน สิบสอง องค์

ซีย์ ค่ะ ถุงอินทรีย์ ไปเอาเลขมาจากที่ไหนครับ
ก็ฝันก็เลยซื้อหนึ่งสี่ค่ะ
นะ นะคุยผมหน่อยน้ามาจากที่ไหนครับ
ภูพานครับเขาภูพาน ครับ เขาภูพาน ครับงวดที่แล้วเป็นไงถูกไหม

ก็เห็นมันลางๆก็ไม่รู้จะใช่หรือไม่ใช่เห็นเป็นห้าสอง ทำไมถึง

ก็ได้ยินเขาว่าเขาถูกก็เลยอยากมาดู
เป็นเรื่องปกติที่จะมีคนถูกรางวัลและไม่ถูกรางวัลนะครับ
อยู่ที่ว่าใครจะมีบุญหรือโชคลาภ
ที่ทำมาเป็นทุนสะสมจากชาติปางก่อนหรือชาตินี้
เอาเป็นว่าสนุกสนุกกันแต่พองาม
จะต้องทำให้เดือดร้อนตัวเองจนกลายเป็นหนี้เป็นสิน
คุณผู้ชมครับจากที่ทีมข่าวของเราเฝ้าสังเกตดูนะครับ
พบว่ามีประชาชนที่เดินทางมาจากต่างพื้นที่แล้วก็ในพื้นที่
รวมถึงการขอโชคขอลาบด้วยนะครับ
หากพญาเต่างอยสามารถดลบันดาลได้จริง
ลาภตรงนี้ไปด้วยนะครับเศรษฐาโสรินข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานครับ